ตามกันต่อเลยสำหรับกรณีการเสียชีวิตนะครับของทางผู้กำกับเบิ้มนะฮะ ที่ฆ่าตัวตาย ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผลชนสูตรนั้นก็ออกมาแล้วรายละเอียดอะไรต่างออกมามากมาย
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะครับว่าผลชนะสูตรผู้กำกับเบิ้มนั้น
มีการฆ่าตัวตายจากสาเหตุที่ทางสารวัตรแบงค์นั้นถูกลูกน้องของกำนันนกเนี่ยยิงเสียชีวิตนะครับ
คือก่อนหน้านี้ตั้งข้อสังเกตกันว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับทางผู้กำกับเบิ้มนั้นฆ่าตัวตายจริงไหม
ทำให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ครับผบตรก็มาให้สัมภาษณ์
โดยยืนยันว่าพยานหลักฐานต่างๆชี้ชัดนะครับว่าฆ่าตัวตายมูลเหตุจากความเครียด
กรณีที่สารวัตรแบงค์นั้นซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเสียชีวิต
และเหมือนกับว่าถูกสังคมนั้นตัดสินว่า ทำให้ลูกน้องตาย พาแบงค์ไปตาย นะครับค่ะ อืม
จากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยใดครับไม่มีคนเข้าไปยุ่งเกี่ยว
และตรวจพบคราบเขม่าวดินปืนที่มือทั้งสองข้าง
จำลองเหตุการณ์ได้ว่าผู้ตายนั้นนั่งแล้วก็ใช้มือ
ซึ่งตามรายละเอียดบอกว่าเป็นมือขวาถือปืนนะครับ
เอามือซ้ายประคองแล้วก็ยิงตัวเองหนึ่งนัด
สำหรับรอยคราบเลือดครับที่บอกว่ามีลักษณะเป็นวนๆอยู่รอบศพนั้น
มีการยืนยันว่าน่าจะมาจากหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะฮะเป็นตัวโรบอต
เขามีการตั้งเวลาอัตโนมัติเอาไว้แล้วมันทำให้ลักษณะการทำความสะอาดนั้นจึงเป็นวน
นะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
ทุกอย่างก็เจือสมว่าไม่มีร่องรอยไม่มีอะไรต่างและกล้องวงจรปิดก็ยังไม่มี
ก่อนเกิดเหตุหรือหลังเกิดเหตุก็ไม่มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวในบ้านนะครับ
พบขม่าวดินปืนอยู่ในมือทั้งสองข้างนะครับของ ผู้ผู้เสียชีวิตนะครับ
ใช้มือขวานะครับแล้วก็ใช้มือซ้ายประคองนะครับ
ยิงตัวตายนะครับกล่าวโดยสรุปคือณขณะนี้ก็คือน่าเชื่อว่า
เป็นการฆ่าตัวตายนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
สาเหตุก็เกิดจากความเครียดนะครับครับผม ครับในส่วนมือถือเนี่ยฮะ
ยังไงฮะมือถือที่ว่าไปพบสัญญาณที่บางนา
เขาไปสั่งลูกน้องเขาเลย อันนี้อันนี้ยังตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าในสถานที่เกิดเหตุเราพบว่า ลักษณะการเกิดเหตุ

คุณผู้ชมมันมีอีกเรื่องหนึ่งครับคือ โทรศัพท์มือถือของ ค่ะ
ผู้กำกับเบิ้มที่หายไปนะฮะอยู่กับคนที่ดูแลเนี่ยคือตามข่าวบอกว่า
พลตำรวจโทจรูลเกียรติปานแก้วนะครับซึ่งเป็นรักษาราชการแทน
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนั้นสั่งให้เก็บไม่ให้ใช้
เพราะว่าเป็นห่วงครับภูมิกับเบิ้มมีอาการเครียด
มีคนโทรมาอยู่ตลอดจึงอยากให้ผู้กำกับเบิ้มได้พักผ่อน

จากการรวบรวมพยาหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ว่าเป็นการฆ่าตัวตายสอดคล้องกับไทม์ไลน์ก่อนเกิดเหตุ
แล้วก็คำบอกเล่าจากเพื่อนที่ไปพบศพนะครับ
โดยบอกว่า ก่อนวันที่จะเกิดเรื่องเนี่ยนะครับ
มีการนัดกินข้าวอันนี้เพื่อนนะ
กินข้าวกับทางภูมิกับเบิ้มครับ
แถวเมืองทองธานีปากเกร็ดนนทบุรีเนี่ยนะฮะ
เจ้าตัวมีความเครียดกินข้าวไม่ลงครับ
เสียใจที่ทางสารวัตรแบงค์นั้นเสียชีวิต
เพื่อนก็เลยให้ภูมิกับเบิ้มเนี่ย

เพราะกลัวว่าจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย

เจ้าตัวไม่อยู่แล้วก็เลยต้องไปย้อนดูกล้องวงจรปิด
นี่คือกล้องวงจรปิดในวันที่เกิดเหตุนะครับ

ภูมิกับเบิ้มนั้นออกจากโรงแรม

นั่งรถแท็กซี่กลับไปที่บ้านที่คูคศปฐุมธานีนะครับ
ไปถึงสักประมาณตีสี่ห้าสิบครับ

ขับเข้ามาครับตามลูกศรสีเหลือง

จากนั้นปีนรั้วเข้าบ้านตัวเอง
มีคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมถึงทางผู้ตายนั้น

เนื่องจากว่ากุญแจอยู่ในรถประจำตำแหน่ง
ซึ่งรถไม่ได้อยู่ในขณะนั้น

หลังจากทางภูมิกับเบิ้มนั้น

อันนี้เขาบอกว่าเป็นของเพื่อนบ้านนะคุณกระเต็นคุณผู้ชม
บันทึกเสียงดังคล้ายปืนดังขึ้นหนึ่งครั้ง

เรามีคลิปช่วงเวลานั้นให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ

เดินทางมาเพียงลำพังไม่มีใครตามมา

ของวันเดียวกันทีมข่าวครับ

เป็นโชเฟอร์ที่พาผู้กำกับมาส่งที่บ้าน
เจอภูมิกับเบิ้มก็เรียกให้ไปส่งที่ปฐุมระหว่างเดินทางไม่มีการคุยอะไรกันเลยนะครับ
บอกเส้นทางอย่างเดียวท่าทางภูมิกับเบิ้มก็ปกติดีครับ
ไม่มีการใช้โทรศัพท์เลยพอส่งถึงบ้านแล้วก็มีการเรียกเก็บค่าแท็กซี่
ซึ่งอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบบาทผู้กำกับเบิ้มให้มาสามร้อยบอกไม่ต้องทอน
หลังจากนั้นก็ขับรถออกมาจากหมู่บ้านครับไม่เห็นตอนปีนรั้วเข้าบ้าน
แล้วก็ไม่รู้ได้ว่าบ้านหลังไหนครับ

ก็อธิบายอย่างที่คุณผู้ชมนั้นได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะครับ
นอกจากนี้ผมเกริ่นไปแล้วเรื่องของสภาพศพใช่ไหม
ตรก็ยืนยันว่ามันน่าจะเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะฮะ
โรบอตซึ่งตั้งเวลาอัตโนมัติเอาไว้
ก็สอดคล้องนะครับกับทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช
จากมสวนะครับมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับ
คุณหมอบอกว่าจากที่มีร่องรอยคราบเลือดบนพื้นนั้น
อาจจะเป็นเพราะลักษณะการยิงตัวตายของทางผู้กำกับเบิ้ม
ไม่ได้เสียชีวิตในทันทีนะครับ
อาจจะมีการเคลื่อนไหวตัวก่อนเสียชีวิต
หรืออาจเกิดจากเครื่องใช้ไฟฟ้าไอ้ตัวโรบอท
เนี่ยเดี๋ยวลองไปฟังที่ทางคุณหมอพูดกันครับ การยิงบริเวณศีรษะไม่ได้เสียชีวิตในทันทีทุกราย ยกเว้นกรณีกระสุนยิงผ่านสมองส่วนหน้า หรือกระสุนยิงผ่านแกนสมองส่วนเมดูลาที่ควบคุมการเต้นของหัวใจและการหายใจ จึงหมดสติทันทีและเสียชีวิตครับ
ซึ่งในกรณีนี้อาจมีความเป็นไปได้ที่ผู้ตายไม่ได้เสียชีวิตในทันที และมีการเคลื่อนไหวตัวก่อนเสียชีวิต หรืออาจมีอุปกรณ์หรือเครื่องใช้อัจฉริยะภายในบ้านที่เข้ามารบกวนสถานที่เกิดเหตุ
เช่น โรบอททำความสะอาดบ้าน
ซึ่งดูจากคราบเลือดแล้วมีลักษณะที่เข้ากันได้
แต่จะใช่หรือไม่คงต้องรอผลการตรวจพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งนะครับ

ให้น้ำหนักในกรณีนี้เป็นการฆ่าตัวตายมากกว่าการถูกฆาตกรรมนะครับ
เนี่ยครับคุณหมอบอกนะฮะรายละเอียดก็สอดคล้องกับที่ทางตำรวจ
บอกว่าเขามีการชนะสูตรอะไรต่าง
แล้วก็ในส่วนของพิสูจน์หลักฐานที่ไปตรวจสอบ
ยังบ้านของภูมิกับเบิ้มนั้น
มันมีประเด็นเรื่องโรบอตเพราะว่าเขาไปเจอหัวกระสุนครับ
หัวกระสุนในเครื่องโรบอตทำความสะอาด
นะครับแล้วก็บริเวณจุดเกิดเหตุนั้น
ไปเจอรอยคราบเลือดที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่
นะครับก็เลยทำให้คิดว่าก็น่าจะมาจากตัวทำความสะอาดเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้แหละนะครับ
ขณะที่ช่วงเวลาการเสียชีวิตที่เขาเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่
น่าจะเป็นการฆ่าตัวตายทั้งภาพวงจรปิด
แล้วก็ระยะเวลาเสียชีวิตอยู่ในช่วงระหว่าง แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง
ช่วงเวลาเพื่อนไปเจอศพสักประมาณช่วงบ่าย
เสียชีวิตมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดก็นับนับบวกลบคูณหารเอาก็แปดถึงสิบสองชั่วโมงจริงๆ
ตามที่แพทย์นั้นชันสูตรนะครับ
นี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะฮะในส่วนของการชนะสูตรศพภูมิกับเบิ้มนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้ถ้าไปดูในส่วนของเจ้าของร้านอาหาร
ซึ่งตรงนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ไปได้ข้อมูลมา
เพราะว่าไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารที่ทางผู้กำกับเบิ้ม
ได้ไปกินอาหารกันที่นั่นกับเพื่อน

ตอนค่ำของวันที่สิบกันยายน
ภูมิกับเบิ้มไปกินอาหารกับเพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เมืองทองธานี
แล้วหลังจากนั้นก็ไปพักผ่อนที่โรงแรม
ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบที่ร้านอาหารแห่งนั้น
อยู่ที่ลานจอดรถของตลาดที่เมืองทองธานี

นักข่าวไปก็ไม่เจอใครนะคะ

แล้วชั้นบนจะมีลักษณะคล้ายกับเป็นดาดฟ้า
ชั้นล่างเป็นห้องอาหารติดแอร์ขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่
ก็โทรไปสอบถามข้อมูล
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่า
วันที่สิบกันยายนเนี่ยผู้กำกับเบิ้มมาที่ร้านจริง
ตอนนั้นมาถึงประมาณสองทุ่ม
มากับเพื่อนอีกประมาณสามคน
แล้วก็ออกจากร้านไปประมาณสามทุ่ม

ตอนแรกภูมิกับเบิ้มนั่งอยู่ที่ชั้นบนของร้าน
แต่นั่งสักพักหนึ่งฝนก็ตกลงมาหนัก

ซึ่งเจ้าของร้านเขาบอกเขาก็สังเกตนะคะ

ขณะเจ้าของร้านยังสังเกตเห็นเลยว่าเครียด

ผิดจากก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นคนร่าเริงแจ่มใส
ดูวันนั้นเนี่ยดูเหมือนนิ่งแล้วก็เหม่อลอย
แต่ยืนยันว่าวันนั้นภูมิกับเบิ้มไม่ได้ดื่มเหล้า
แค่น้ำเปล่าแล้วดื่มน้อยด้วยไม่ถึงครึ่งแก้ว

กินแค่ปลาหมึกย่างกับหอยแครงย่างเท่านั้นเอง
ระหว่างที่เพื่อนพูดคุยกันก็มีการพยายามพูดให้กำลังใจ
ภูมิกับเบิ้มเนี่ยนั่งอยู่ร้านอาหารร้านนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วลูกน้องของเพื่อนสนิทก็ไปส่งภูมิกับเบิ้มที่โรงแรมนะคะ
อืม
ผู้กำกับเบิ้มแทบไม่กินอะไรเลยแต่ว่าอย่างพวก
ปลาหมึกย่างหอยแครงย่างอะไรแค่นั้นเองปกติไม่กี่อย่าง
ครับแต่ผู้กำกับเบิ้มแทบแทบจะไม่กินอะไรเลยใช่ไหมพี่วันนั้น

กินแต่น้ำเปล่าไปแก้วเดียวหรือไม่ถึงแก้วด้วยซ้ำ
ครับแล้วหลังหลังจาก
แกนั่งอยู่แค่ประมาณสัก

จะไม่ถึงชั่วโมงดีด้วยซ้ำมั้งแล้วก็ทาง อ๋อ
ทางพลขับของเพื่อนก็ที่ว่าเนี่ยไปส่งแล้วที่โรงแรมที่ว่า

เออ เพื่อนสนิทก็ มามาอยู่เป็นแบบ
เป็นห่วงให้กำลังใจกันนั่ง
นั่งแบบอย่างน้อยให้มันแกอยู่ข้างแกไม่รู้จะจะทำอะไรยังไงแล้ว
อ่านี่นะครับแล้วก็ภูมิกับเบิ้มนะฮะอย่างที่บอกนะครับ
พิธีศพนั้นก็จะมีการจัดพิธีทางศาสนานะฮะที่วัดตรีทศเทพนะครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับทางครอบครัว
สุดเนี่ยผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจยืนยันนะฮะบอกว่า
กู้วงจรปิดบ้านกำนันนกได้อย่างแน่นอนตอนนี้ครับสั่งระดมผู้เชี่ยวชาญ
ทุกฝ่ายทุกด้านทำงานอย่างรัดกุมนะครับ โดยทางผู้บัญชาการสำนักงาน
พิสูจน์หลักฐานตำรวจครับกล่าวถึงกรณีการกู้เซิร์ฟเวอร์วงจรปิดบ้านกำนันนกบอกว่า
เซิร์ฟเวอร์สองตัวทั้งในบ้านนอกบ้านเนี่ยถูกแช่อยู่ในน้ำครับอยู่ในถุงดำในลังโฟมมาหลายวัน
หากนำมาทำตามกระบวนการเลยหากเสียหายหรือว่าเกิดช็อตขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะกู้ยากนะครับ
ให้ไปหาเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันเหมือนกันนะครับ นำมาทดลองก่อนทดลองยังไง
แช่น้ำ สิบห้า นาที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ สามสิบหก ชั่วโมง ก่อนนำมาทำให้แห้ง โดยวิธีการเป่าการอบนำเข้าเครื่องดูดความชื้นอะไรต่างๆ เพื่อมีการเอาความชื้นออก
ทั้งนี้ครับที่ให้ทำการทดลองก่อนก็เพื่อเป็นการป้องกันนะฮะคือลองไปก่อนลองกับอีกตัวหนึ่งไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามันช็อตขึ้นมาคราวนี้มีความเสี่ยงนะครับ ไอ้ข้อมูลที่มันอยู่ในนั้นเนี่ย มันจะดูไม่ได้เอานะครับ ค่ะอืม ค่ะ อืม
ก็ขอให้รอระยะเวลาอีกสักพักครับโดยได้สอบถามไปยังบริษัทใหญ่หากเกิดข้อผิดพลาดขึ้นถ้าเกิดว่ามันเกิดช็อตขึ้นมานั้นซ่อมได้ไหม
ซึ่งได้มีการแนะนำวิธีการมาว่าจะต้องทำอย่างไรพร้อมเชิญผู้เชี่ยวชาญของบริษัทมาให้ข้อมูลครับอย่างไรก็ตามมั่นใจว่าจะสามารถกู้ได้เพราะจุดสำคัญที่สุดนั้นยังสามารถใช้งานได้อยู่ส่วนอื่นๆหากเสียครับก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน
นอกจากนี้เนี่ยนะครับทางตำรวจท่านบอกด้วยว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ได้มา แช่น้ำประมาณสองวันมันมีคราบมีน้ำเข้าไปครับแต่จะทำวิธียังไงให้มันแห้งได้สมบูรณ์ที่สุด สามารถนำมาใช้งานได้ดีที่สุดก็ต้องมีการทดลองก่อนอย่างที่ผมได้บอกไปเนี่ยนะครับค่ะ อืม
ก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญกลุ่มงานตรวจลายนิ้วมือแฝง
บริเวณถุงดำกล่องเซิร์ฟเวอร์ปลายสายต้นสาย
เพื่อหาว่าใครที่เป็นคนถอด
โดยทางตำรวจครับบอกว่าส่วนระยะเวลานั้นยังไม่อยากให้เร่ง
เพื่อป้องกันความผิดพลาดอยากให้ได้ผลจริง
ไม่อยากให้ผิดพลาดนะครับจากการทดลองที่ได้สั่งการ
ให้มีการทดลองไปในสองวันนี้ผลน่าพอใจครับ
ยังไม่มีการลบไฟล์หากลบก็สามารถกู้ได้
ทั้งนี้ครับหลักฐานดังกล่าวนั้นเป็นหลักฐานที่จะทำให้ทุกอย่าง
มันเคลียร์มันกระจ่างมากยิ่งขึ้นฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทางตำรวจหน่อยครับ
ที่แบบจุ่มน้ำนานขนาดนี้แล้วเจอแต่แบบ
ฝนมาอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่เท่าไหร่แต่อันนี้มันถูกแช่อยู่ในน้ำเลยบวกกับมีถุงดำห่ออยู่อีก ใช่ไหม
ผมถึงจะทำของจริงตอนนี้กำลังปรึกษากับทางบริษัท
เพื่อให้เซฟอีกอีกชั้นหนึ่งอีก
ก็ใจเย็นนะฮะเพราะว่าสังคมเนี่ยอยากจะเห็นนะภาพในวันที่เกิดเหตุไอ้ข้าง ในเนี่ยเหตุการณ์จริงๆมันเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ค่ะ ใช่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าการเสียชีวิตของผู้กำกับเบิ้มนะคะวันนี้ก็ทำให้ระดับรองผู้บัญชาการหลายๆท่านก็ต้อง ออกมาตอบคำถาม เรื่องนี้นะคะที่สังคมสงสัยนะคะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้ได้ ครับ ครับ
พูดถึงผู้กำกับเบิ้มนะคะบอกว่าทางผู้กำกับเบิ้มเนี่ยมีความเครียดนะคะเพราะว่าโทษตัวเองที่พารุ่นน้องไปตาย

แล้วตั้งแต่วันเกิดเรื่องที่นครปฐมเนี่ยท่านบอกว่าภูมิกับเบิ้มเนี่ย
คือวันนั้นก็เข้ามาเกาะขาท่าน
บอกว่าพี่ครับผมผิดผมพาน้องไปตาย
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าจบเรื่องนี้เดี๋ยวจะขอไปบวช
เพราะว่ารู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา

วันนี้ท่านท่านรองต่อก็พูดถึงภูมิกับเบิ้ม

หลังจากที่มีเรื่องที่บ้านกำนันนกเนี่ยนะคะ
แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุกับภูมิกับเบิ้มเนี่ยนะคะ

ก็ได้ให้ผู้บังคับบัญชาแล้วก็เพื่อนร่วมงานคอยโทรหานะ
คอยโทรหาคอยดูแลภูมิกับเบิ้มตลอด
ไม่อยากจะปล่อยเพราะว่าเขาเครียดมาก
เพราะว่าถูกสังคมกดดันทั้งในโลกออนไลน์

ภูมิกับเบิ้มพาลูกน้องไปตาย

คือโดยพื้นฐานเขาก็เป็นคนคิดมากอยู่แล้ว

ชัดเจนว่ากระสุนมีแค่นัดเดียวนะคะ

แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการจัดฉาก
ท่านบอกว่าขอให้ยึดที่พยานหลักฐานอย่าคิดอย่ามโนไปเอง
แล้วก็ครอบครัวของภูมิกับเบิ้มก็ไม่ได้ติดใจอะไรในสาเหตุของการเสียชีวิตนะคะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าฝากสังคมสื่อโซเชียลให้ระมัดระวัง
การนำเสนอภาพศพของผู้เสียชีวิตเพราะว่าลูกชายเนี่ยก็ยังเด็กอยู่ด้วยนะคะ
แล้วก็เตือนว่ามีคนที่ไม่เกี่ยวข้องเยอะนะคะ
ผู้กำกับเบิ้มไม่ใช่ตำรวจเลวไม่ได้ไปยิงใคร
แต่สังคมตอนนี้เหมือนกับกำลังพิพากษาเขา
มันเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นไปหรือเปล่า
แทนที่จะมุ่งไปที่พฤติการความผิดของผู้ต้องหา
แต่ดันมาจับผิดตำรวจว่าจัดฉากหรือไม่ค่ะ
มีความรู้สึกเสียใจนะครับที่ที่เหมือนดูแลน้องไม่ได้อะไรเงี้ยทำให้น้องมาตายพูดอยู่อยู่เงี้ยมาตลอดเราต้องเข้าใจก่อนสังคมก็กดดันโซเชียลเองในหมู่ในหมู่โซเชียลในหมู่เพื่อนฝูงเองเนี่ยก็ไป ไปมองว่าเบิ้มเอาน้องไปตายหรือเปล่าตัวนี้มันเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วการจะทำอะไรจะดราม่าอะไรนึกถึงครอบครัวของผู้สูญเสียแล้วลูกเนี่ยแปดขวบเอง
น้องมันก็ไม่ใช่ตำรวจที่เลวพี่ยังพูดเลย
แต่สังคมกำลังพิพากษาเขาว่าเขาเป็นตำรวจเลวหรือเปล่า
นี่แหละค่ะส่วนการสืบสวนคดียิงสารวัตรสิวเนี่ยก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ
เป็นชุดของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งก็เขาก็แบ่งงานกันทำนะคะ
ซึ่งรองโจ๊กเนี่ยดูทางสืบสวนส่วนตนเองเนี่ยดูงานปราบราม
ก็เป็นการทำงานควบคู่กันไปไม่ได้กดดันอะไรกันและกันค่ะ ครับนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับในส่วนของตำรวจเนี่ยกองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ย
เสียชีวิตไปสองนายภายในระยะเวลาสั้นเนี่ยนะครับไม่ถึงไม่กี่วันไม่ถึงอาทิตย์เท่านั้นเองนะฮะ
บอกว่าจะต้องมีนะครับแนวทางในการเยียวยาจิตใจ

แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้
จะต้องถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดนะครับ
โดยทางรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงครับ
พลตบตรีจรูลเกียรติปานแก้วยอมรับนะครับว่า
เป็นคนสั่งให้ทางผู้กำกับเบิ้มเนี่ย

เพราะเห็นว่าภูมิกับนั้นมีอาการเครียด
ไม่อยากให้เสพข้อมูลข่าวสารในช่วงนั้น

หลับให้เพียงพอเพราะรู้ว่าตอนนั้นเนี่ย
เครียดแล้วก็สั่งกำชับให้เพื่อนร่วมงาน
และลูกน้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
แต่ว่าโอเคครับสุดท้ายมันก็มาเกิดเรื่องนี้ขึ้น

โดยยอมรับว่าการสูญเสียครั้งนี้ทุกคนก็เสียใจนะครับ
ลูกนะฮะเห็นบอกว่ามีลูกชายนะครับ
ทางภูมิกับเบิ้มครอบครัวภรรยาเนี่ยนะครับค่ะ
ก็ ทางตำรวจนั้นจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับ
จะเป็นการสร้างสัญลักษณ์ของตำรวจที่เสียชีวิตทั้งสองคนนี้
เอาไว้ด้วยเพื่อคอยระลึกถึงฮะ

อย่าเลยอย่าใช้เลยเขาอยู่เขาก็ไม่ได้นอนเขาก็โทร สิ่งที่ดีที่สุดก็คือตัดวงจรเพื่อให้พักผ่อนเพราะเขาเบอร์ นะจะทำอนุสาวรีย์เขาไว้ให้คู่กันกับสวัสดิ์แบงค์นะผมอยากจะทำแล้วก็ทำมูลนิธิให้ ส่วนสวัสดิการทั้งหมดนี่จะ
จากนี้ครับพลตำรวจตรีจรูลเกียรติบอกว่า
จะมีการสร้างขวัญกำลังใจให้ตำรวจทางหลวงนะครับ
พร้อมขอให้เข้าใจว่าตำรวจที่ไปในงานเลี้ยง

จะมีทั้งกลุ่มที่เข้าช่วยคนเจ็บ
ส่วนกลุ่มที่เลือดเปลี่ยนสีเข้าไปเพราะผลประโยชน์
ก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายเต็มที่เด็ดขาดครับ

ก็ให้ดำเนินคดีไปตามหลักฐาน
กรณีการละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะครับหนึ่งห้าเจ็ดนะ

เข้าใจว่าตำรวจที่ไปงานเลี้ยงบางส่วนไม่ดี

ซึ่งบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวนั้น
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติก็มีอาการเสียใจอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ
ขอวิงวอนพวกนักข่าวช่วย
ช่วยนำทางไปในสิ่งที่ถูกหน่อย
ผมไม่อยากให้มีศพที่สาม นะครับ

ผมผมอยากให้ให้ให้พวกเราเนี่ยนะครับ

ก็ขอพวกทุกคนช่วยกันหน่อย

เนี่ยครับลูกน้องเสียไปสองคนนะครับ ค่ะ

ส่วนการสอบปากคำนะคะคุณกายเราจำกันได้ว่าตำรวจเนี่ย
นำคนที่อยู่ในงานทั้งตำรวจและพลเรือนมาสอบปากคำ
แล้วแยกสอบทีละคนปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะคะ
ท่านรองโจ๊กออกมาบอกว่าแต่ละคนให้การไม่ตรงกัน
แล้วก็ไม่พูดความจริงนะคะครับซึ่งเรื่องนี้ค่ะจากการสืบสวนเนี่ยนะคะ
ท่านรองโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ก็บอกว่ามีความชัดเจนว่าตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงที่กำนันนกเนี่ยนะคะ
มี ยี่สิบแปด นายรวม หก นายที่ฝากขังไปก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วก็มีพลเรือนยี่สิบเจ็ดคนก็รวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ก็ห้าสิบห้าคนด้วยกันซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการสอบปากคำนะคะ
ตำรวจ ยี่สิบแปด นาย ซึ่งอย่างที่บอกล่ะค่ะตำรวจ ยี่สิบแปด นายในงานเนี่ย
ให้การไม่ตรงกันและไม่พูดความจริง
จะมีการแจ้งข้อหาหรือว่าออกหมายจับใครเพิ่ม
ท่านก็บอกว่าต้องรอการกู้เซิร์ฟเวอร์จากกล้องวงจรปิดก่อน
จะชัดเจนว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง
และยืนยันว่ามีการออกหมายจับเพิ่มนะคะทั้งตำรวจและพลเรือน
ถ้ากู้เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้สำเร็จเนี่ย
คือก็คงไม่สามารถเอามาเปิดเผยได้เพราะว่าจะต้องเอาไปประกอบสำนวนคดี
แล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นช่องทางในการต่อสู้คดีได้
ก็ต้องเอาข้อมูลตรงนั้นไปขยายผลประเด็นอื่นที่เชื่อมโยง
เครือข่ายของกำนันนกเพราะมันมีอีกหลายเรื่องนะคะ
ทั้งเรื่องหัวประมูลโครงการรัฐเว็บพนันออนไลน์
รวมถึงเส้นทางการเงินที่โอนให้ตำรวจ
ซึ่งรองโจ๊กบอกตอนนี้มีข้อมูลตรงนี้แล้วนะ นะคะ อืม
แล้วอย่างที่บอกการสอบปากคำตำรวจในงานเลี้ยงทั้งหมด

ส่วนตัวมองว่าเหตุการณ์นี้มีตำรวจถูกยิงเสียชีวิตบาดเจ็บ
แล้วก็มีการปลิดชีพเพิ่มอีก
เพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยต้องออกมาพูดความจริงเรื่องนี้กันค่ะ

การสืบสวนเนี่ยเราก้าวหน้าไปเยอะนะครับ
แต่ว่าการสอบสวนเนี่ยเราจะต้องรอในส่วนของเซเวอร์นะครับ

เราถึงจะทราบว่า จะต้องดำเนินคดีกับใครบ้างนะครับ
นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการออกหมายจับนี่มีแน่นอน
ตำรวจทุกนายยังไม่ได้ให้การตามความเป็นจริงนะครับ
คือผมต้องเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า
วันนี้ตำรวจต้องรักตำรวจนะครับ
วันนี้ ลูกน้องถูกยิงตายนะ
แต่ผู้บัญชาเนี่ยกลับไม่ให้ความจริง นะ
แถมมีหนำซ้ำยังไปปกป้องช่วยเหลือคนร้ายอีก นะ

วันนี้ตำรวจต้องรักตำรวจ

ควรต้องต้องมีจิตสำนึกนะครับ
แล้วก็ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อคดีนะ
โดยที่ไม่ต้องให้คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนต้องทำงานแบบนี้นะ

มันก็เกิดจากเรื่องไปเป็นไม้ค้ำยันให้กับบุคคลเหล่านี้นะครับ
อ่านะเพราะฉะนั้นวันนี้เหตุเกิดนะ
นอกจากไม่ช่วยตำรวจไม่พอ
ยังพายังพาคนร้ายหนีนะครับ
อันนี้ ก็ถือว่า ไม่ไหว
อย่างนี้คือเขาเรียกดึงสติป่ะคะคุณกาย

เขาบอกว่าสอบปากคำตำรวจเนี่ยนะคะ

แล้วก็ไปช่วยคนร้าย แต่ขณะที่ตำรวจด้วยกันเอง ครับ
ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติไม่มีทางที่จะจับนายหน่องไม่ได้แต่ว่า สถานการณ์นี้มันไม่ปกติไงมี พาหนีพาอะไรนะกำนันนก ไปอีกอะไร ต่างๆนะครับ ค่ะอืมใช่ ใช่ อ่า ค่ะคือมันไม่เหมือนมันไม่ใช่เลือดตำรวจมันเป็นเหมือนเลือดลูกน้องโจรอะเป็นแบบนั้นแต่ย้ำ นะว่าความจริงมีแค่หนึ่งเดียวนะ
มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วมีกระแส
ข่าวมาอีกหนึ่งอย่างก็คือ ว่าในในระหว่างการสอบปากคำเนี่ยมี ตำรวจบางนายร้องไห้ อืม ครับ
ยอมพูดความจริงออกมา
ก็ไปถามรองโจ๊กวันนี้มีมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า

นะคะซึ่งก็ยืนยันนะคะบอกไม่มีนะเรื่องนี้
จะมีก็เพียงตำรวจที่อยู่ในเรือนจำที่เครียด
แล้วเวลาญาติมาเยี่ยมก็ปรับทุกข์ร้องไห้กันไง

ไปดูแลตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีแล้ว
แล้วก็มีประเด็นของคุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ที่มาดูผู้มีอิทธิพลขึ้นบัญชีดำนะคะ
ตอนนี้ก็มีการประสานมาเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
ให้มีการสแกนรายชื่อผู้มีอิทธิพลนะคะดำเนินการร่วมกันต่อไป
ที่ในโลกออนไลน์ตั้งข้อสังเกตว่ากำนันนกที่จับเนี่ยที่มามอบตัวเนี่ยตัวจริงหรือเปล่า
เพราะมีรูปที่อยู่ในงานมีหนวดเคราแต่รูปที่เหมือนกับตอนที่เข้ามอบตัวเหมือนกับไม่มีหนวดเคราแล้วเนี่ย

คนไม่ได้สังเกตแค่นั้นนะคนสังเกตดูตาหูจมูกปากอะไรอย่างนี้
หน้าแววตาอะไรใช่ตัวจริงหรือเปล่า อะไรอย่างนั้น
ซึ่งวันนี้ท่านก็ยืนยันว่าตัวจริง
ครับนะครับแต่ว่าตำรวจก็พยายามช่วยกันยืนยันโดยเฉพาะอย่างที่เห็นน่ะ
ผบตรนะฮะรองผบตรทั้งสองคนนะครับ
เพราะว่าคือเวลามันเกิดกรณีแบบนี้สังคมจะมีคำถามว่าเอ๊ะ

เยอะเลยแหละคือช่วงเวลาข้ามคืนจะมอบตัว
มีการโกนหนวดโกนเครา ใช่ไหม ครับ

แต่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็เห็นเลยว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ
ในการพยายามจะอธิบายพยายามจะทำให้สังคมเชื่อมั่นนะครับ

ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดจังหวัดนครปฐมนะฮะ

ได้เชิญพยานแวดล้อมเป็นพลเรือนนั้นมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
มีใครบ้างมีอดีตกำนันคนหนึ่งมีนักดนตรีมีลูกจ้างโต๊ะจีนครับ
มีเพื่อนสนิทของกำนันนกทั้งหมดในเจ็ดคนด้วยกัน
โดยให้ลูกจ้างโต๊ะจีนนั้นชี้รูปภาพบุคคลตำแหน่งที่นั่งโต๊ะกำนันนั้นว่า
มีใครบ้างมีรายงานว่าอดีตกำนันที่มาให้ถ้อยคำในฐานะพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะครับ
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการยิงนะเพราะว่าอยู่คนละโต๊ะ
พ่อครัวโต๊ะจีนครับบอกว่าตัวเองอยู่ในครัวนะครับมาทำหน้าที่ในครัว
แต่ว่าตอนนั้นได้ยินเสียงปืนครับดังเนี่ยปั้งสี่ห้านัดด้วยกัน
หลังจากเหตุการณ์สงบจึงได้ออกมาดูก็เห็นคนนั้นทยอยออกฮะไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
อยู่ที่ไหนอะในในในคืนวันนั้น ได้ยินอะไรไหมได้ยินปืนกี่นัดอะ อ๋อผมอยู่ในครัวครับ อ๋อประมาณ สี่ห้านัดนะครับหรอ
แล้วหลังจากนั้นพี่พี่วิ่งไปไหนต่อคะ อ๋อไม่ได้วิ่ง
ได้ยินเสียงปืนแล้วได้ออกมาดูไหม แป๊บนึงพี่แป๊บนึงอีกอีกนิดเดียวนิดเดียวพี่พี่ทำหน้าที่อะไรในงานนะคะ อยู่ในครัวแล้วตอน อ๋ออยู่ในครัวครับ
กิดเหตุพี่ได้ยินเสียงไหมคะ กี่นัดพี่ประมาณกี่นัด สี่ห้านัดเลยเหรอ พอได้ยินครับ สี่ห้านัดครับ แล้วได้ออกมาดูเลยไหมพี่ ก็ไม่ได้ก็เดินแค่ชะโงกมองดู แล้วแล้วหลังเกิด

เนี่ยครับเราต้องมีการเบลอหน้าแบบให้ไม่เห็นหน้านะครับต้องมีการปกป้องนะครับ
ทางส่วนของพยานพ่อครัวโต๊ะจีนนะครับ
นอกจากนี้ครับนอกจากพลเรือนแล้วทางพนักงานสอบสวนสอบปากคำตำรวจอีกสิบนาย
จากสี่กองบัญชาการนะฮะคดีนี้เนี่ยมีตำรวจมาจากหลายสังกัดหลายหน่วยงานครับ
ก็เกรงว่าผลการสอบข้อเท็จจริงนั้นจะไม่สอดคล้องกัน
ก็เตรียมเสนอนะครับให้ทางเจรตำรวจนั้นดำเนินการสอบข้อเท็จจริงตำรวจทั้งสิบนายด้วยนะครับ
เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่แท้จริงที่สุด
ก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์อุกอาจอะ
มันเกิดขึ้นในงานเลี้ยงมีคนอยู่ในนั้นมากมายมีทั้งตำรวจพลเรือน
ไหนจะนักร้องไหนจะแม่บ้านไหนจะคนจัดโต๊ะจีน
สิบกว่าชีวิต มีคนเยอะมากจริงๆนะคะแล้วนักข่าวก็ทำงานกันเรียกว่าเราก็หาความจริง
ในมุมที่เราสามารถหาได้ข้อมูลมันก็เยอะมากจริงๆมีคำถามเกิดขึ้นมากมาย
จนกระทั่งเนี่ยค่ะไปถามตำรวจแล้วมันมีประเด็นขึ้นมาคุณกาย
เหมือนกับว่าตำรวจเองก็อาจจะตอบคำถามเยอะแล้วมีความหงุดหงิดหรืออะไร
หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะมันมีประเด็นประมาณว่ามีคำตอบ สวนนักข่าวมาบอกว่า
จะถามอะไรมากมายเดี๋ยวกระสุนเนี่ยจะไปทางเองคือลักษณะเป็นการข่มขู่ค่ะ
ก็ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยที่สพเมืองนครปฐมนักข่าวที่ไปทำข่าวที่นั่นก็บอกว่า
ตำรวจสภเมืองนครปฐมก็จัดให้มีการดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับนักข่าวที่ทำข่าวเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ประเด็นนี้เนี่ยนะคะย้อนให้ฟังอีกรอบนึงก็คือมาจากที่ผู้สื่อข่าวโทรสัมภาษณ์ตำรวจ
ระดับพันตำรวจเอกนายหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคดีแล้วก็โดนพันตำรวจเอกนายนี้เนี่ยนะคะพูดจา สวนกลับมานะคะ
ประมาณว่าจะถามอะไรมากมายระวังกระสุนจะไปถูกเองเนี่ยค่ะพอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาโลกออนไลน์ตั้งข้อสงสัยว่า
พันตำรวจเอกนายนี้เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นคนนำสารวัตรสิวมาส่งโรงพยาบาลแล้วนั่งรถเก๋งมาด้วยเพื่อระวังคนตามมาเก็บงาน
สัมภาษณ์ในลักษณะนี้นะคะแต่ถ้าไปดูกล้องวงจรปิด เขาก็เช็คเลยค่ะว่าอ้าวไม่มีนี่ ไม่ได้เดินทางมาพร้อมสารวัตรสิว

ซึ่งเรื่องนี้วันนี้รองโจ๊กนะคะ
ก็บอกว่าน่าจะมาจากความเครียดแหละนะคะ
ถึงได้ตอบไปแบบนั้นนะคะ
หากผู้สื่อข่าวหลังจากนี้ถ้าติดใจเนี่ย

แจ้งผ่านตนเองก็ได้ค่ะ

ว่าให้ไปดูแลผู้ใต้บัญชาตนเองนะครับ
ทั้งเรื่องวินัยทั้งเรื่องความเครียดนะครับต่างๆนะครับ
นะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยในส่วนของสื่อที่มีการถูกข่มขู่อะไรต่างๆ
ถ้าประสงค์จะดำเนินคดีก็ให้มาแจ้งความที่ผมได้เลยนะครับ
แต่ว่า ถ้า มองว่าเป็นเรื่องที่เขาเครียดก็ไม่เป็นไรนะครับ
แต่ว่าในส่วนนี้เดี๋ยวก็จะดูว่า เข้าข่ายความผิดหรือไม่นะ
ถ้าเข้าข่ายความผิดวินัยก็ต้องว่าไปถ้าอาญาต้องเพิ่มไปนะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ตำรวจทุกคนก็ต้องอยู่ในวินัยในหน้าที่นะครับ
ส่วนบรรยากาศที่ด้านหน้าห้องเสสเวชสำนักงานตำรวจภาคเจ็ดเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าหลังจากมีกระแสข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ทางรองภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
รักษาการในตำแหน่งผู้กำกับสภ.เมืองนครปฐมก็สั่งการค่ะ
ให้รองภูมิกับสพเมืองนครปฐมเนี่ย
ให้ให้นำตำรวจสายตรวจนะคะ
สังเกตการณ์เลยนะคะแล้วก็กำชับดูแลความปลอดภัยของผู้สื่อข่าวด้วย
ที่มาทำงานที่ตรงนี้นะคะให้ดูแลเป็นพิเศษตลอดทั้งวัน
มีการผลัดเปลี่ยนเวรหมุนเวียนกันไปจนกว่าผู้สื่อข่าวจะเดินทางกลับกันทุกคน
ครับ ค่ะ ก็
ตามที่มีคลิปมีอะไรนะครับ ทางท่านพันตำรวจเอกพงศกรอุปพงศ์
รักษาการ ในตำแหน่ง ผู้กำกับเมืองก็
เห็นความสำคัญของนักข่าวก็ส่ง ส่งผมแล้วก็ส่งลูกน้องมาดูแลนักข่าวครับครับ
กลัวประเด็นอะไรเหรอคะอ๋อไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร

ผ่านมาเป็นต้นไปตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้วก็จนกระทั่งถึงจนกว่านักข่าวจะกลับบ้าน
เนี่ย
ตอนตำรวจพูดก็อาจจะแบบหงุดหงิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแต่นักข่าวไปทำข่าวเนี่ยก็ไม่สบายใจไง
ที่ต้องไปลงสนามข่าวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเราไปดูบรรยากาศนะครับ
ที่มีการรับศพผู้กำกับเบิ้มนะฮะหลังจากที่มีการชนะสูตรเรียบร้อย
ครอบครัวนั้นมีการไปรับศพนะครับเห็นบอกว่ามีญาติคนหนึ่งเป็นลมด้วยนะครับ
นอกจากนี้นอกจากทางญาติทางครอบครัวนะครับมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ โดยบรรยากาศที่แผนกนิติเวชครับ
โรงพยาบาลภูมิพลภรรยาลูกชายวัยแปดขวบนะครับของทางผู้กำกับเบิ้มนะฮะ
ชื่อเต็มคือพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ และก็ทางครอบครัวครับ
พร้อมด้วยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตรเดินทางไปติดต่อรับร่างของผู้กำกับเบิ้มนะครับ
ประกอบพิธีทางศาสนา ระหว่างนั้นครับมีญาติของทางผู้กำกับเบิ้ม
เขาบอกว่าท่านนี้เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ทหารนะฮะอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจครับ
แล้วก็คล้ายกับจะเป็นลมตำรวจต้องคอยช่วยพยุงตลอดเวลานะฮะ
สักประมาณเที่ยงสี่สิบที่ผ่านมาครับก็มีการเคลื่อนร่างของผู้กำกับเบิ้มนั้น
ออกมาขึ้นรถนำไปประกอบพิธีรดน้ำศพนะครับสวดพระอภิธรรมคืนแรก
ที่วัดตรีทศเทพวรวิหารครับภรรยาและลูกชายได้นั่งรถ ไปกับร่างของผู้กำกับเบิ้มนะครับ
โดยลูกชายวัยแปดขวบนั้นก็แน่นอนนะครับบรรยากาศการสูญเสียคนในครอบครัวนะครับ
ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นั้นเห็นบอกว่าต้องคอยปลอบไปนะปลอบลูกชาย
เพราะลูกชายเศร้าอย่างหนักนะครับขณะเดียวกันทางครอบครัวของผู้กำกับเบิ้มนั้น
ก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต
พิธีทางศาสนานะครับในวันนี้สิบสองกันยายนคุณผู้ชมครับสี่โมงเย็น
มีพิธีรดน้ำศพเนี่ยก็ผ่านมาแล้วนะครับสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดตรี
วันนี้กองบังคับการตำรวจทางหลวงเป็นเจ้าภาพในพิธี
ก่อนที่พรุ่งนี้ญาติจะนำศพครับไปบำเพ็ญกุศลที่อุตรดิษฐ์
แล้วก็จะชาพนักกิจวันอาทิตย์นี้นะฮะสิบเจ็ดกันยายนบ่ายสาม
ขณะที่บรรยากาศพิธีรดน้ำศพครับตามกำหนดการคือช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
ที่วัดตรีทศเทพมีญาติเพื่อนๆตำรวจครับทยอยเดินทางมาร่วมเป็นจำนวนมาก
หนึ่งในคนที่มาครับคือพันตำรวจเอกปิยรัฐสุภารัตน์
เป็นผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว
เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบห้า
เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าทางภูมิกับเบิ้มเนี่ย
เป็นคนมีน้ำใจมีความเป็นผู้นำเป็นคนดีครับ

ในกลุ่มไลน์นักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบห้ายืนยันไม่มีใครพูดกดดัน
มีแต่การให้กำลังใจกันเพราะว่าทางคุณเบิ้มเนี่ยนะครับ
เสียใจมากเอาแต่โทษตัวเองว่าเป็นต้นเหตุให้
แบงค์นั้นเสียชีวิตมีการโทรมาหาครับเสียงสั่นเครือเหมือนจะร้องไห้แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยทางพันตำรวจเอกปิยรัตน์นั้นเล่าให้ฟังบอกว่าไม่คาดเลยว่าไม่คาดคิดเลยว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเพราะว่าเอาจริงๆแล้วผู้กำกับเบิ้มนั้นสำหรับเพื่อนนะฮะดูเป็นคนเข้มแข็งครับ โทษตัวเองไหมคะว่าที่พาน้องไปเสียชีวิตพาลูกน้องไปเสียชีวิตเนี่ย พูดตลอด จะพูดตลอดครับ ครับ
แล้วก็รู้สึกเสียใจครับกับเหตุการณ์ตรงนั้นเพื่อนโทรมาก็ ก็จะมีเสียงสั่นๆแล้วก็ร้องไห้อย่างนี้ครับ ตอนที่กดออกจากกลุ่มอะค่ะมีใครได้ทักส่วนตัวไปหรือว่ามีพูดคุยกับพี่เบิ้มไหมคะ ก็หลังหลังจากนั้นก็ยังยังยังพูดคุยกันกันได้สักนิดหนึ่งแล้วก็ครับ ครับ สองคดีใหญ่ๆกับการเสียชีวิตของตำรวจเนี่ยนะคะก็คงจะต้องหาความกระจ่าง แล้วก็อืม ครับ
ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยล่ะค่ะเพราะว่าเชื่อมโยงอีกเยอะเหลือเกินนะคะแต่ว่าที่แน่ๆนะคะมันจะมีคดีใหญ่ๆตามมาอีกแน่นอนถึงขั้นที่ว่าทางท่านอธิบดี ดี เอส ไอ นะคะพูดเลยนะคะมาให้สัมภาษณ์กับทางเปิดปากกับภาคภูมิบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยนครปฐมเนี่ยนะคะจะลุกเป็นไฟนะคะอันนี้คืออธิบดีอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุด
คุณปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะบอกว่านับจากนี้นครปฐมจะลุกเป็นไฟ
เพราะว่ามีการขุดสัญญานับพันโครงการที่กำนันนกเนี่ยเคยได้สัมปทานจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นขึ้นมาตรวจสอบ
อันนี้คือสดร้อนนะคะที่มาให้สัมภาษณ์กับพี่อุ๋ยก่อนเข้ารายการเราเปิดปากกับภาคภูมิ
นครปฐมจะลุกเป็นไฟเพราะอะไรมีโครงการนับพันสัญญาค่ะที่กำนันนกเนี่ยเคยได้สัมปทาน
หลังจากนี้จะต้องถูกขุดขึ้นมามาตรวจสอบการหัวประมูลแล้วก็จะต้องไปถึงมือของปปงคดีฟอกเงิน
คราวนี้เนี่ยบรรดาองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในนครปฐมเนี่ยนะคะท่านอธิบดีอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดบอก
เตรียมตัวรอตรวจสอบได้เลยนะคะแล้วท่านก็มองด้วยว่าถ้าในหน่องคนสนิทกำนันนกที่เป็นคนยิงเนี่ย
ถ้าไม่ถูกตำรวจวิสามันเนี่ยกำนันกำนันนกเองเนี่ยก็มีโอกาสจะรอดพ้นความผิดนะ
เพราะว่านายหน่องอาจจะรับสารภาพว่าที่ตัดสินใจลั่นไกเนี่ยทำเองไม่เกี่ยวกับกำนันนก
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ คดีก็จะพลิกได้ ครับผมเนี่ย ลุกเป็นไฟเชื่อผมไหม ลุกเป็นไฟอบจอบจอบตที่สร้างอะไรทั้งหลายเตรียมตัวไว้เดี๋ยวเขาขุดหมด อัน เซ็นวันห้าสัญญาน่ะ ลุกเป็นไฟเลยอาจารย์ อ่า คือถ้าเฉลี่ยวันนะ ถ้าเฉลี่ยต่อวันเนี่ยผมว่าตายนะแล้วผมเคยทำผมเคย ทำคดีปปชมาแล้วเนี่ยเรารู้เลยเรื่องนี้สุดท้ายมันจะไปจบที่การ จากแปดจากแปดปีที่กำนันนกได้เป็นกำนันเนี่ย
ทั้งอบจทั้งอบตทั้งหลายโปรดเตรียมตัวไว้แล้วไม่ต้องเคลื่อนย้ายหลักฐานครับ
ไม่ต้องเคลื่อนย้าย เอกสารบอกท่านวันนี้ถ้าใครบอกสัญญาสร้างถนนเอาไปเผาเอาไปทำลาย ครับ
ไม่ได้ราชการเก็บสิบปี ถ้าสัญญาหายนะ หนักกว่าเดิมอีก อ่า
แล้วอันนี้จะเป็นต้นทางที่นำไปสู่การปปงฟอกเงิน
สุดท้ายรถสิบล้อร้อยคันรถบดสองสามคันเบลลี่อาจจะหมดนะอย่างที่ท่านพูด
มันอาจจะหมดไปก็ได้นะอย่าล้อเล่น
แล้วคุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานแจ้งมานะคะ
บอกว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษตอนนี้สั่งรื้อข้อมูลสองบริษัทของกำนันนกแล้วนะคะคุณกาย
เพราะว่าไปพบเบาะแสว่ามีการหัวประมูลโครงการก่อสร้างทางหลวงแผ่นดิน

พบเบาะแสเกี่ยวกับการประมูลโครงการก่อสร้างทางหลวงแผ่นดินว่าอาจจะมีอะไรผิดปกติเข้าข่ายความผิดฐานหัวประมูลนะคะ
เพื่อตรวจสอบว่าเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษหรือเปล่าและจะมีการแถลงผลการทำงานในวันศุกร์นี้ค่ะ
ท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้มีข้อสั่งการให้ทางกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐตรวจสอบเรื่องการหัวประมูลหรือว่าการ
สมยอมราคากันนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนของในการสืบสวนว่าจะเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ สืบสวนก็อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่นะคะ
ทราบข้อมูลเบื้องต้นว่าได้มีการ เชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อมาสอบปากคำอยู่ค่ะทางเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมเอกสารแล้วก็พยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องจากนิดนึงนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีการแถลงความคืบหน้าให้ทราบอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะ
บริษัทที่ตอนนี้เนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษสั่งรื้อข้อมูลนะคะ
บริษัทหนึ่งก็คือบริษัทปรวีกระหนกก่อสร้างจำกัด
ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยกำนันนกถือหุ้นใหญ่เลยค่ะ
เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย
ผลกำไรหลักร้อยล้านบาทต่อปี
เขาบอกช่วงห้าปีหลังเนี่ยก็คือปีหกหนึ่งถึงปีหกห้า
รายได้รวม แปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท

อีกแห่งหนึ่งก็คือบริษัทปพัฒนารุ่งโรศก่อสร้างจำกัด
ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรวมทั้งผลิตจำหน่ายยางแอสฟัส แอสฟัสติกคอนกรีตนะคะ
ผลกำไรปีละประมาณหนึ่งร้อยล้านถึงหกร้อยล้านบาท
ปีหลังมีรายได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท
เพราะฉะนั้นสองบริษัทในรอบห้าปีหลังเนี่ยรายได้รวม สองพันหกร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท
ซึ่งตรงนี้ก็ มีเบาะแสนะคะว่าอาจจะเข้าข่ายการหัวประมูล
โครงการด้วยหรือไม่กำลังตรวจสอบอยู่ค่ะ
ครับเนี่ยมหากราบเลยนะเรียกได้ว่าชนิดแบบถอนรากถอนโคนเลยอะ
กำนันนกเงิน สองพัน กว่าล้าน